เมื่อวานนี้เราให้คุณผู้ชมได้ดูภาพไปนะคะเป็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นในซอยแห่งหนึ่งแถวเพชรเกษม

แต่จริงแล้วพอมีอีกคลิปภาพหนึ่งอ้าวมันไม่ใช่เนี่ยคุณผู้ชมดู
เขาเดินอยู่ริมถนนของเขาดีดีเนี่ยค่ะเนี่ยแล้วก็ชนไปแบบเนี้ย
ผู้ชายคนนี้โอ้โหกระเด็นเลยอะแล้วก็ร่วงลงไปกับพื้นเนี่ยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เก้า สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ
ซอยเพชรเกษมห้าสิบสองนะคะในกรุงเทพเนี่ยแหละค่ะตอนแรกคนขับรถเก๋งคันนี้อ้างว่า
ผู้ชายคนนี้ตัดหน้ารถครับแต่พอดูภาพจริงอีกมุมหนึ่ง
มันไม่ใช่แต่ทีนี้มีความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะ
เพราะว่าทางคนขับรถเก๋งคันนี้ค่ะชื่อว่านายอภิรักษ์
สงวนนามสกุลเอาไว้นะคะขออนุญาตบอกแค่ชื่อเขาไปพบตำรวจนะคะ
ตำรวจนครบานภาษีเจริญก็ยอมรับว่าในวันเกิดเหตุ
เพิ่งออกเวรจากงานที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งแถวฝั่งธนบุรีแล้วเพลียค่ะ
ขับรถเข้ามาจากปากซอยเนี่ยบอกว่าไม่รู้สึกตัวเลย

พอถึงกลางซอยวูบไปเลยเหมือนหลับใน
ตามมาอีกทีอ้าวผู้บาดเจ็บอยู่หน้ารถแล้วเขาบอกแบบนี้ค่ะ

แล้วจริงแล้วเนี่ยพอชนเสร็จปุ๊บ

หลังเกิดเหตุก็ลงมาดูคุณลุง

แล้วก็ปฐมพยาบาลให้คุณลุงด้วย
แล้วก็รีบไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้

แต่ว่าที่เรานำเสนอข่าวไปอะค่ะ
ว่าในโลกโซเชียลก็โจมตีเยอะว่า

ในซอยแคบแบบนี้ทำไมขับรถเร็ว
ทำไมไปอ้างว่าคุณลุงตัดหน้ารถ

พยายามทำทุกอย่างออกมาให้ดีที่สุด
แต่ก็ยอมรับผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นว่าตัวเองผิดเอง
แต่ถูกสังคมมองว่าเป็นคนไม่ดี

ว่าคุณลุงตัดหน้ารถเขาบอกเขาไม่ได้อ้างแบบนี้

สนภาษีเจริญบอกว่า

นายอภิรักษ์ก็ไม่ได้หนีจริงนะคะ

ยืนยันว่าไม่ได้เล่นโทรศัพท์มือถือขณะขับรถ
แล้วก็ตอนเกิดเหตุที่บอกว่า

คือมันมาจากคำบอกเล่าของชาวบ้านแถวนั้น

การเข้าใจผิดกันเขาไม่ได้อ้าง

แต่สุดท้ายทั้งนายอภิรักษ์คนขับรถเก่งคันนี้
กับคุณลุงที่ถูกรถชนได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะคะ
เขาก็คุยกันแล้วแล้วก็ตกลงกันว่าไม่ติดใจเอาความอะไร
เพราะว่าตัวนายอภิรักษ์ก็ยืนยันว่าจะดูแลค่ารักษาพยาบาลให้
กว่าคุณลุงจะหายดีแต่ก็ต้องแจ้งข้อหาล่ะค่ะ

ก็แจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
ก็ต้องรอผลการวินิจฉัยจากคุณหมอก่อนนะคะ
ว่าบาดเจ็บมันบาดเจ็บหนักขนาดไหน
ผู้บาดเจ็บคือนายนาธีตรีประทีปศิลป์อายุหกสิบเอ็ดปีค่ะ
คุณลุงนาธีก็รักษาตัวอยู่โรงพยาบาลตอนนี้รู้สึกตัวแล้วนะคะ
พูดคุยได้ตามปกติแล้วค่ะ
ก็มีเจ้าของบ้านที่อยู่ตรงจุดเกิดเหตุพอดี

ใช่ทางญาติของคุณลุงไปขอดูขอดูหน่อยอะไรอย่างนี้
หลังจากที่เขาได้ข่าวว่าไปบอกว่าลุงตัดหน้านะ